สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวันนั้นที่เจ๊น้อยเสียชีวิต
ครับ วันนั้นพี่นนท์อยู่ที่แผงผักไหม

แต่ว่าคนที่อยู่คือลูกน้องก็คือคุณพัฒน์

เจ๊ออกตอนเช้าอะเจ๊กินข้าวเสร็จแล้วเจ๊บอกว่าเจ๊จะไปตัดผมอืม
เจ๊บอกว่าเจ๊ไปหาเงินด้วยเจ๊บอก
ครับไปหาไปหาเงิน
ไปเก็บเงินในร้านข้างในมีร้านมีหลายร้านอะ
เจ๊ก็เลยบอกว่าเองอยู่ร้านเจ๊สั่งให้กองภูมิอะพี่แอมพี่แอมจะมา
เจ๊บอกเจ๊บอกว่ามีกองโฟมเก็บให้เจ๊กองโฟมสี่ใบ
ผมก็เลยเก็บให้เจ๊ของของผมสี่ใบ
ตอนประมาณเก้าโมงครึ่งเจ๊กลับมา
เจ๊บอกว่าพี่แอมมาแล้วเองกองผมที่เจ๊ให้แกมีไหม
ผมก็เลยบอกว่ามีเจ๊บอกไปเอามาให้เจ๊
ผมก็เลยเอามาเลยเจ๊บอกว่าเองไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวเจ๊ไปให้เขาเอง

หมายถึงว่าเจ๊น้อยจะเอาไปให้จะเอาไปให้ให้แอมเหรอ

เจ๊น้อยบอกเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊เอาไปให้แอมเอง

ซึ่งพี่นนท์กับทางคนที่ร้านเนี่ยจะรู้จักและเคยเห็นแอมอยู่แล้ว

เพราะว่าเจ๊น้อยเนี่ยรู้จักกับแอมมาห้าหกเดือนก่อนจะเสียชีวิต

จะเดินแต่วันนั้นพี่แอมไม่เข้าร้านนะอืม
เขาบอกว่าเจ๊ไปให้เอง

ใช่เจ๊ก็เลยเดินไปเดินไปแล้วเจ๊สักพักนึงอะ
ไม่นานหรอกประมาณสิบนาทีประมาณนั้น

จะถือของกินเป็นสลาก

แต่ถึงร้านแล้วเจ๊ก็ไม่ใส่ไม่ใส่จานกินอย่างนั้นแหละ

ใช่กินแล้วก็คุยโทรศัพท์
เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็สั่งสั่งลูกน้องว่า
ทำความสะอาดไว้เจ๊จะสร้างของให้
สั่งหอมแขกก็หอมพม่า

เขาก็เลยเดินไปในร้านแล้วเดินไปนู่นเดินไปนี่
ผมก็เลยเขาบอกว่าเองไปหน้าร้านเลย

ยกยกเจ๊เลยเจ๊พูดอะไรไม่ได้เลย
ที่แข็งมือนี่กำไว้แน่น
ก็เลยเรียกเจ๊เจ๊พูดอะไรไม่ได้

ก็เลยตาเจ๊ลอยลอยลอยแล้วก็
น้ำลายเจ๊มันออกน้ำลายออกแล้วก็น้ำลายยืดลงมา

สักพักหนึ่งก็เจ๊สำลักอาหารออกมา

แล้วก็เจ๊ก็ทำอะไรไม่ไหวแล้วก็
โทรหาโรงพยาบาลรถโรงพยาบาลมารับ

ก็ในสภาพอย่างที่พัดเขาบอก

เห็นเห็นพัฒน์เคยเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า
ติดใจตั้งแต่วันนั้นเกี่ยวกับเรื่องของสลัดเหรอ?

วันนั้นเจ๊ไม่ได้กินอะไรไป

นนท์แล้วก็จากนั้นก็เดินทางกลับมา
ใช่ครับที่ทีแรกกลับมาแกยังไม่เสียชีวิตครับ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
ไม่ได้ติดใจครับเพราะว่ามันมันไม่รู้อะครับ
มันไม่มีใครรู้ว่ามันจะมีโดนยาอะไร
เพราะประเทศไทยยังไม่มีเรื่องอะไรแบบนี้
คุณหมอให้สาเหตุว่าอะไรฮะ อะไรนะ เลือด เลือดเป็น

เลือดเป็นกรดครับค่ะสืบเนื่องจากอะไรซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้

แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าโอ้โหอยู่ดีคนจะถูกวางยา

จนกระทั่งวันนี้มันมีข่าวเกิดขึ้น
วันนั้นพัฒน์เองก็ยังไม่ได้หรือได้บอกกับพี่นนท์อะไรไหม

ก็แค่คิดอยู่ในใจสงสัยอยู่ในใจ
สงสัยว่าเจ๊เป็นอะไรนึกว่าเจ๊เป็นลม

ก็อย่างที่เราทราบข่าวกันมาตลอดใช่ไหมฮะ
เจ๊น้อยก็คืออยู่ในวงแชร์กับทาง

ใช่ครับมีมีเรื่องเงินเงินยืมครับ

แต่พอหลังจากที่พี่น้อยเสียชีวิต

คืออยู่ดีเจ๊น้อยเสียชีวิตไปแล้วเผาหรือยังครับ

ช่วงนั้นแอมมางานศพไหม ไม่เคยมาครับ
แต่อยู่ดีดีแอมโผล่มาหาพี่นนท์ใช่

ทนายคนนี้เนี่ยครับ ทนายคนนี้แหละค่ะ อ๋อเหรอ ทนายผู้หญิงท่านนี้แหละค่ะ ครับ

ทีแรกผมว่าผมไม่มีผมว่าผมไม่มี
เชื่อไหมเชื่อไหมหรือว่าขอดูหลักฐานได้ไหม

ใช่ครับครับก็คุยคุยกันเรื่องแอมอยู่
เอาเหรอ เจ๊น้อยบอกว่าไง ครับ

เรื่องที่ว่าตอนเช้าเขาบอกว่า

แล้วทีนี้จะแอมมันจะขอยืม

ครับแต่พอไปไปมามาแล้ว

บอกว่าเนี่ย ว่าจะเอาที่เนี่ย

ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ตอนนั้นก็
แฟนผมก็เรื่องเงินก็ไม่ไม่คล่องเหมือนกัน
แต่ว่าพี่นนท์บอกอย่าพึ่งเลย
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้บอกอย่าเพิ่งผมบอกแล้วแต่
ครับแล้วแต่แฟนเลยบอกบอกแล้วแต่ตัวเองเลยว่าว่าจะเอายังไงครับ
เพราะฉะนั้นคุยกันตอนเช้าแล้วตอนสายเกิดเหตุตอนบ่ายเจ๊น้อยเสียชีวิต
มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่อยู่ดี
แอมจะมาทวงหนี้หกแสน จากเจ๊น้อย ครับใช่ ใช่
เพราะเจ๊น้อยยังยังไม่มีเงินอยู่เลยจะเอาที่ไปจำนำตอนเช้าอยู่เลยจำจำนำจำนองตอนเช้าอยู่เลยเรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง ครับ